มาดูทางด้านภรรยาของคุณลุงที่เสียชีวิตกันบ้าง
เพราะว่าวันนั้นก็นั่งมาอยู่บนรถฉุกเฉินด้วยนะ

ว่าทางรถสวิปสีแดงเนี่ยจะมีการให้สัญญาณมือว่าให้ออกทางซ้าย

ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าอยากให้เรื่องนี้จบ
เพราะว่าอยากอโหสิกรรมให้กับทุกฝ่าย
อยากให้สามีจากไปอย่างสงบ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังนางทองม้วนแรมคอนบุรี
ภรรยาของนายประสิทธิ์แรมคอนบุรี
ชาวบ้านสะผักโพธิตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรี

โดยสอบถามแล้วนางทองม้วนก็บอกว่า
ได้นั่งมากับรถพยาบาลฉุกเฉิน
พร้อมกับนายประสิทธิ์แล้วก็บุตรชายอีกคนนึง
ซึ่งไม่ได้รู้จักกับคนขับรถฉุกเฉินมาก่อน
ก็เลยไม่รู้ไงว่าคนขับรถฉุกเฉิน
เคยมีปัญหากับคนที่อยู่ในรถเก๋งสีแดงที่ไม่ยอมหลีกทางให้หรือไม่
ช่วงที่เกิดเหตุการณ์อยู่ในพื้นที่ของอำเภอปากช่อง
ตอนนั้นรถก็ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ
แต่ว่ารถฉุกเฉินเองก็มีการเปิดสัญญาณไฟวิ่งมาตลอดทาง
รถคันอื่นระหว่างทางพอได้ยินเสียงไซเรน

แต่ว่ารถสีแดงคู่กรณีคันนี้คันเดียวไม่ยอมหลีกทางให้
ทั้งที่ทางฝากฝั่งรถฉุกเฉินพยายามบีบแตรนะ
แล้วก็มีหลายจังหวะด้วยที่แตะเบรก
คนขับขับสายไปมาพยายามจะแซง
ก็เลยทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ด้านหลังสามีเกือบตกจากเตียง

ก็คิดว่าทางคนที่ขับรถฉุกเฉินเนี่ย
ไม่น่าจะมีเจตนากันแกล้งรถคันหน้าแต่อย่างใด
นอกจากนี้นางทองม้วนก็บอกว่า
ตลอดเวลาที่รถฉุกเฉินพยายามจะแซงเนี่ย
ไม่เห็นเลยนะว่าคนในรถสวิปสีแดง
โบกมือเป็นสัญญาณให้แซงสักครั้งหนึ่งเลยไม่เห็นเลย
คนที่ขับรถฉุกเฉินเองจะต้องใช้ความสามารถของตัวเอง
คือเอาง่ายหาทางแซงซ้ายเอง
ความจริงเนี่ย คุณทองม้วนบอกว่าไม่อยากจะออกมาพูดและเรื่องนี้

เพราะว่าอยากให้สามีที่เสียชีวิตจากไปอย่างสงบ
แล้วก็ขออโหสิกรรมทั้งหมดให้กับทุกฝ่าย
ตอนนี้ทั้งตัวเธอทั้งครอบครัว
จะขอไม่พูดไม่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้อีกนะคะ